ดังนั้นเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปวิเคราะห์ถึงแนวโน้มที่จะเป็น
ฝ่ายไหนจะรับหรือไม่รับร่างไหนอะไรกันบ้าง

ซึ่งอาจารย์อยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีอาจารย์นะครับ เชิญครับสวัสดี ค่ะคุณบุ๊คครับ

คุณ ปุ้ยครับ งงงงครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันประชุมรัฐสภาครับ
การประชุมร่วมระหว่างสส กับสว ประชุมร่วมกัน เป็นประชุมในวาระสำคัญที่ท่าน
ต้องติดตามครับ คือวาระจะพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ
มีทั้งหมดเจ็ดฉบับ ร่างไหนฉบับไหนที่สสกับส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
คือร่างที่พรรคร่วมรัฐบาลหรือร่างรัฐบาลเสนอ กับร่างที่พรรคร่วมฝ่ายค้านเสนอ
สองร่างนี้มีเนื้อหาใกล้เคียงกันคือ
แก้มาตราสองห้าหกเพื่อเปิดทางให้ตั้งสสรแล้วให้สสรมาเขียนรัฐธรรมนูญใหม่
เนื้อหาอาจจะต่างกันบ้างเล็กน้อยเรื่องที่มาของสสรแต่หลักการใหญ่ๆแล้วตรงกัน
สองร่างนี้ได้รับการยืนยันทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลและสวแล้ว
สวนั้นยังไม่ยืนยันแต่ว่าสสพรรคร่วมฝ่ายค้านกับพรรคร่วมรัฐบาล
ชัดเจนแล้วว่าจะผ่านสองร่างนี้

สี่ร่างเนี่ยเป็นสี่ร่างที่พรรคร่วมฝ่ายค้านยื่นเติมเข้าไป
ยื่นเติมเข้าไปด้วยความคิดที่ว่าเดี๋ยวร่างที่จะตั้งสสรเกิดไม่ผ่าน
ก็จะมีร่างที่สามร่างที่สี่ร่างที่ห้าร่างที่หกนี่แหละ
เสนอให้แก้ไขเป็นรายมาตราเสียบเข้ามาแทน
ฉะนั้นสี่ร่างนี้มาจนถึงเที่ยงวันนี้ ได้รับคำยืนยันค่อนข้างจะตรงกันคือ
งดออกงดออกเสียง
ฝ่ายรัฐบาลนะฝ่ายรัฐบาลงดออกเสียง
งดออกเสียงแปลว่าไม่ได้ค้านแต่ไม่เห็นด้วยเขาก็ใช้วิธีงดออกเสียง
ส่วนฝ่ายค้าน เขาโหวตให้อยู่แล้ว
ฉะนั้นที่จะผ่านแน่ๆสองฉบับ มาถึงร่างที่เจ็ด
อันนี้แหละจะเป็นตัวปัญหา เป็นร่างที่ไอลอเป็นคนยื่น
โดยไอลอไปรวบรวมรายชื่อของประชาชนตอนแรกก็ได้มาแสนกว่า
ตอนหลังไปคัดเลือกดูรายชื่อซ้ำกันมั่งถอนออกไปมั่งเจ้าตัวไม่รู้เรื่องมั่ง
ก็เหลืออยู่เก้าหมื่นกว่า เก้าหมื่นกว่านี้ก็ถือว่าเยอะนะครับ
ยื่นเข้าไปด้วย ซึ่งร่างของ ที่ไอลอยื่นเข้าไปเนี่ย
อันนี้เมื่อกี้ที่คุณสิริวัลรายงานไปแล้วจะเห็นว่าเนื้อหาเป็นยังไงบ้าง
ร่างนี้เป็นร่างที่ ประเด็นก็คือว่า ฝ่ายรัฐบาลไม่เอาด้วย
สวก็ไม่เอาด้วย เขาตั้งข้อหาเยอะเลยครับร่างนี้

ร่างนี้จะไปแก้หมวดหนึ่งหมวดสองด้วย ร่างนี้จะนำไปสู่การแก้รัฐธรรมนูญที่จะนำไปสู่การออกกฎหมายลูกแล้วมีการนิรโทษกรรมพูดกันถึงว่า จะนำทักษิณนำยิ่งลักษณ์กลับบ้านด้วย
ถ้ารับร่างของไอลอ ซึ่งฝ่ายค้านเขาก็ออกมาตอบโต้ว่ามั่วไม่จริง ไม่เกี่ยวกัน ไม่มีประเด็นนั้นเลยแต่ว่า ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยเขาก็แคลงใจเรื่องนี้
ร่างไอลอสำคัญยังไงครับ ร่างไอลอสำคัญก็เพราะว่า คนที่ไปสนับสนุนที่ไปล้อมสภากันตอนนี้โดยเฉพาะม็อบเยาวชนม็อบราษฎร
เขาจะไปลุ้นกันว่า ร่างไอลอจะผ่านไหมเขาต้องการให้ร่างนี้ผ่านเพราะเป็นร่างที่ เขาเรียกว่าร่างของประชาชน
ถ้าไม่ผ่านจะเกิดอะไรขึ้น อ้าวอันนี้ต้องตามดูถ้าไม่ผ่านจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเติมไฟใส่เชื้อเข้าไปในกลุ่มผู้ประท้วงมากน้อยแค่ไหนต้องตามดูเรื่องร่างของไอโล
ฉะนั้น นี่คือสถานการณ์ล่าสุดว่าเจ็ดร่างนี้เป็นยังไง ทีนี้ถัดมาก็คือว่าการโหวตเสียง ลงคะแนน

สำคัญสำคัญแบบนี้เขากำหนดเอาไว้ว่าการโหวตเสียง จะต้องโหวตด้วยการเรียกขึ้นมาทีละคน
ขานชื่อมาแต่ละคนตั้งแต่กอไก่ถึงหอนกฮูกของสองสภารวมกันนี่แหละ
แล้วก็ให้บอกว่า รับร่างไหนไม่รับร่างไหนหรืออาจจะใช้วิธีเขียนเข้าไปในใบลงคะแนนให้มันชัดเจนรับร่างหนึ่งรับร่างสองไม่รับร่างไหนรับร่างไหน ต้องต้องให้มีความชัดเจนเรียกว่าโหวตกันโดยเปิดเผย
ประเด็นสำคัญก็คือว่า ต้องใช้เวลา ไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมง เจ็ดร้อยห้าสิบคนคือจำนวนเต็มสองสภาแต่ว่าตอนนี้ เหลือไม่ถึงหรอกครับ
ไม่ถึงเจ็ดร้อยห้าสิบแต่ก็จะใช้ระยะเวลา ไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมงเสียเวลามาก
วันนี้ผมอ่านในแม่ลูกจันทร์ แม่ลูกจันทร์ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเขาเสนอแนะอย่างนี้
ก็ในเมื่อร่างแต่ละฉบับเนี่ย ถ้าจะผ่านได้ เขาเขียนไว้ว่าต้องมีสวอย่างน้อยหนึ่งในสาม แปดสิบสี่เสียงลงคะแนนให้
ร่างไหนที่สสเห็นตรงกันหมด ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลถ้าสว.
มีออกเสียงให้ไม่ถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่มีประโยชน์ ก็ไม่ผ่าน แม่ลูกจันทร์เขาก็เลยเสนอว่าเอาอย่างนี้ไหมล่ะ
ตามทีหลัง ร่างไหนที่สวโหวตไม่ผ่านไม่จำเป็นต้องให้สสมา
โหวตต่อเพราะยังไงก็ ตกอยู่แล้วเพราะสวไม่เอาด้วย นี่
เขาเสนออย่างนี้เพื่อให้เห็นว่า เป็นการประหยัดเวลาอ่า
อันนี้เป็นข้อเสนอซึ่งอาจจะไม่ปฏิบัติแต่จริงๆแล้วถ้า
จะทำก็ทำได้แก้ข้อบังคับเสียแต่ว่าแน่นอนถ้าลง
คะแนนกันแบบนี้เนี่ย จะทำให้สวถูกกดดันเพราะคนจะ
คอยฟังว่าที่กำลังโหวตอยู่นี่คือสวนะแต่ถ้าโหวต
ร่วมกันแล้วเนี่ย บางทีแยกไม่ออกเพราะใช้คำว่า เป็น
สมาชิกรัฐสภาฉะนั้นพอแยกไม่ออกปัญหาก็คือว่า จะ
ไม่มีความกดดัน อันนี้เป็นข้อเสนอที่น่าสนใจครับ
อีกข้อเสนอหนึ่งผมคิดว่าน่ารับฟัง ท่านประธานชวน
หรือสสสวจะฟังหรือไม่ก็ไม่รู้ก็คือว่าการถกเถียง
เรื่องเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับร่าง แก้รัฐมนูลแต่
ละฉบับเนี่ยข้อดีข้อเสียถกกันมานานแล้วครับ
ถกกันมามากฉะนั้นวันนี้ พอยื่นญัตติแต่ละร่าง
เสร็จ ให้ผู้ยื่นยติผู้เสนอยติ อภิปรายพอสม
ควร แล้วนั่งลง แล้วคนที่จะยกมืออภิปรายต่อทั้งฝ่าย
ค้านฝ่ายรัฐบาลฝ่ายสวไม่จำเป็นต้องลุกขึ้นมาอภิ
ปรายตามสัดส่วนที่แบ่งกันห้าชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงกี่
ชั่วโมงชั่วโมงเนี่ย เพราะอะไรครับ เพราะประชาชนฟังเสียจนวนไปวนมา
แล้วก็รู้หมดแล้วว่าเหตุผลที่ค้านเพราะอะไร เหตุผลที่สนับสนุนเพราะอะไร
ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ ก็จะประหยัดเวลาได้ เห็นไหมฮะมีข้อเสนอสองข้อนะ
หนึ่งให้แต่ละร่างเอาสวมาโหวตก่อน อันไหนที่สวโหวตไม่ผ่าน
สสไม่ต้องโหวตไม่ต้องไปเรียกชื่อสสทีละคนทีละคน ห้าร้อยคนเสียเวลา
แต่ร่างไหนสวโหวตผ่านเอาละสวโหวตผ่านแล้วสสห้าร้อยคนก็มาเรียกชื่อสสห้าร้อยคนรวมกัน
แล้วก็จะได้รู้ว่าร่างไหนผ่านร่างไหนไม่ผ่านนี่เป็นข้อเสนอแนะที่มีเหตุผลมาก
แต่ว่าอย่างที่บอกแล้วก็คือว่า ประธานชวนจะเอาด้วยหรือไม่ ไม่รู้
ถ้าเอาด้วยประหยัดเวลาได้เยอะครับแล้วก็จะได้โหวตกัน ภายในพรุ่งนี้เช้าด้วย
ก็คือวันนี้จบการประชุม ประชุมเสร็จวันนี้ พรุ่งนี้เช้าโหวตกัน
ไม่ต้องไปโหวตถึงตอนค่ำเพราะว่าพอไปโหวตถึงตอนค่ำ
สวเขาก็กังวลว่าพอไปโหวตถึงตอนค่ำแล้วเนี่ย เดี๋ยว จะมีมวลชนไปล้อม
แล้วก็เกิดความไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นเขาก็เรียกร้องว่าให้โหวตเสียเร็ว
ถ้าดูตามตารางนี้ วันนี้ สี่ทุ่ม เสร็จ พรุ่งนี้เก้าโมงเช้า
ถ้าเสร็จภายในวันนี้ แล้วไม่ต้องอภิปรายกันยืดเยื้อมาก
ก็แปลว่าวันพรุ่งนี้ เก้าโมงกว่า ก็ได้โหวต
นี่คือเรื่องที่เราจะต้องติดตามเพราะว่าอย่างที่บอกครับ
ถึงแม้ว่าวันนี้ ผู้ชุมนุมจะถูกกันด้วยลวดหนามด้วยเบรีเออร์เดินทางเข้าไปไม่ได้
แต่ผมเชื่อว่าในที่สุดมวลชนก็รุกไปถึงสภาได้
แล้วเมื่อลุกเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น
นี่เป็นประเด็นที่น่าติดตามอย่างยิ่ง
การเมืองเราเดินทางมาถึงจุดที่เรียกว่า ต้องเข้ามาดูว่า สถานการณ์จะเป็นยังไงต่อ
สถานการณ์จะเป็นยังไงต่อวันนี้จะเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง
ที่จะทำให้เห็นว่า สถานการณ์มันจะเดินหน้าไปยังไง
และนี่คือ ขีดเส้นใต้ ของเที่ยงวันนี้
แล้วเราจะตามดูเรื่องนี้กันต่อไปครับคุณบุ๊คครับคุณปุ้ยครับ
ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะฮะใครจะรับร่างหรือว่าวิธีการโหวตสำคัญมาก
อย่างที่อาจารย์ได้วิเคราะห์กันไปนะครับ